สองคนที่เหลือลงวันนี้นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ชนะทิพย์ลงไปแล้ว
ที่ลงเล่นครับโดยธีรสินแดงดาออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด คนแรก
มีโอกาสได้ทักทายก่อนนะครับแต่ว่ายิงลูกนี้บอลตกใต้คานครับ
หลังจากนั้นนาทีที่ ยี่สิบสี่ นะครับธีรศิลป์ได้ยิงอีกครั้งหนึ่ง
ครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์ครับ ครึ่งหลังนาที สี่สิบเจ็ด นะครับ
ถือว่าหาตำแหน่งได้ดีนะครับ แล้วก็หลุดกับดักล้ำหน้าขึ้นมายิงค่อนข้างสวยนะครับ ประตูแรกของธีรศิลป์
หลังจากที่เมื่อ สอง ปีที่แล้ว นะครับประตูแรกของเขาเกิดขึ้นในนัดแรกเหมือนกันครับ
โยกหลอกนิดเดียวนะครับแล้วยิงไปขวามือผู้รักษาประตู
สกอร์กลับมาเท่ากันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง

หนึ่ง ถือว่าบอลฉลับมาเข้าทางพอดีนะครับ
เดี๋ยวดูตรงนี้ครับเกิดขึ้นนาทีที่เก้าสิบนะครับ
กำลังจะยิงอยู่แล้วนะครับ

ยังไม่มีคะแนนในสัปดาห์แรกครับ

แต่ว่าเกมนี้ลงเจ็ดสิบนาทีก่อนที่จะถูกเปลี่ยนออกนะครับ
มาในฐานะแชมป์เก่าก็ย่อมมีความกดดันเป็นธรรมดานะครับ

โอซาก้าบุกมานำโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไปสองต่อศูนย์นะครับ สตาร์ทมาไม่ดีเท่าไหร่ครับ ちょっと余裕がね、今日はなさ そうですね。

ก็สรุปแล้ว สาม ทีม

ก็ถือว่าเอาสตาร์ทไม่ดีกันทั้งหมดเลยนะครับ
ผมก็เดี๋ยวดูสัปดาห์ที่สองนะครับ
เดินทางไปสมทบแล้วบินไปเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมา
แล้วก็ตอนนี้ถึงเมืองซัปโปโลแล้วนะครับ

เกมนัดไหนที่นักเตะไทยจะประเดิมสามแต้มได้นะครับ